ต้องระวังกันก็คือสภาพอากาศเพราะว่าค่อนข้างจะแปรปรวนเหมือนกัน
เมื่อคืนนี้แถบจังหวัดตอนบนของประเทศไทยเชียงรายค่ะมีลูกเห็บตกลงมานะคะในสามอำเภอก็ทำให้เดือดร้อนกันไปนะคะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะเกิดฝนตกหนักที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เวลาสักสามทุ่มครึ่ง
ไม่ใช่แค่ฝนที่ตกลงมาค่ะลูกเห็บค่ะขนาดแตกต่างกันเนี่ยก็ตกลงมาด้วยนะคะ
คลิปนี้ตุ๊ขุนเดชหรือพระขุนเดชพรหมสวัสดิ์นำมาแชร์แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่า
ขณะเกิดลูกเห็บตกยังเกิดไฟฟ้าดับบ้านเรือนหลายหลังได้รับความเสียหาย
โดยพายุฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงนี้พัดกระหน่ำในพื้นที่เป็นเวลา สามสิบ นาที
ทำให้เสาไฟฟ้าหลายต้นหักโค้นไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง
ทั้งในอำเภอเชียงแสนแม่สายและแม่จันทร์ในจังหวัดเชียงรายนะคะ
หลังจากพายุสงบลงเจ้าหน้าที่ก็เร่งออกไปช่วยเหลือประชาชน
ตัดกิ่งไม้และต้นไม้ที่โค้นล้มทับเส้นทางจราจร
รวมทั้งซ่อมแซมกระแสไฟฟ้าให้ใช้ได้ตามปกติ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีหลายคนออกไปถ่ายภาพ
ลูกเห็บที่ขาวโพลนทั่วพื้นสนามย่าบางคนบอกดูแล้วก็คล้ายหิมะเหมือนกันนะ
ซึ่งก็เป็นภาพลูกเห็บที่ตกกระจายเต็มท้องถนน
บางคนไม่เคยเห็นก็ตื่นเต้นแชร์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นเนี่ยนะคะ
โดยลูกเห็บที่ตกลงมาก็มีขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไป
บางลูกเนี่ยใหญ่เท่าผลมะนาวก็มี
และหลังจากที่เกิดพายุฝนและลูกเห็บตกเสร็จแล้วเนี่ย
ก็สภาพอากาศบริเวณนั้นก็เย็นลงเล็กน้อย
กรมอุตุก็เตือนนะคะช่วงวันนี้ค่ะยี่สิบเก้าถึงสามสิบธันวาคม
ก็จะมีลูกเห็บตกในพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็แม่ห้องศร

ยังไงก็เฝ้าระวังรับมือกันด้วยนะคะ